เป็นเรื่องของหนุ่มที่เมาค่ะอารวาสโวยวาย
ที่ที่เขาไปอารวาสและโวยวายคือห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ที่สำคัญเนี่ยตอนนั้นมีทั้งพยาบาลพยายามช่วย ซี พี อาร์ คนไข้
แล้วคนไข้นี่เพียบเลยถีบหน้าผู้ช่วยตำรวจเข้าไปอีก

ผมถือว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวผม แต่ผมไม่ยอมให้ล็อก ผมไม่ยอมให้ล็อก เอ้าคือผมไม่ยอมให้ล็อกแล้วพี่ ผมมากับเขา ก็ผมมากับเขา เขาเสพสุรามา ช่างช่างช่างเขา ก็เสพแต่คนนั่งมึงคนขี่เป็นไร
คือเนี่ยตำรวจมาพยายามระงับเหตุ
แต่ถามว่าระงับได้ไหมโอ้โหทุลักทุเลเพราะเขาก็ไม่ยอม
ด่าทอเจ้าหน้าที่พยาบาลคุณหมอที่อยู่ตรงบริเวณห้องฉุกเฉิน
แล้วก็มีคนไข้เป็นจำนวนมากนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
โรงพยาบาลขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
คือเขาเนี่ยตะโกนด่าว่าอย่างเดียวว่าหมอตรวจช้าบ้าง

ตำรวจเกลี้ยกล่อมก็ไม่มีท่าทีอ่อนลงค่ะ
ก็ตะโกนก้าวร้าวดิ้นรนขัดขืน
แล้วหาว่าตำรวจไปกักขังหน่วงเหนียวเขา

กว่าจะจับใส่กุญแจมือขึ้นรถตำรวจได้เหนื่อยเลย
แล้วไม่สิ้นฤทธิ์ค่ะถีบหน้าผู้ช่วยตำรวจท่านหนึ่ง
แล้วกล้องมันบันทึกภาพไว้ได้เพราะเป็นกล้องบอดี้แคมของตำรวจไง

โหคือเอาจริงนะตำรวจเนี่ยต้องอดทนมากเลยนะคะ

แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะ
ครอบครัวของในทูลเนี่ยตามมาด้วยแต่ถามว่าช่วยอะไรได้ไหมลองดู
คุณดิ้นก็คุณดิ้น ไม่ได้ดิ้นเลยนะครับ คุณไปอาละวาดอยู่ที่โรงพยาบาลนี่คุณไปอาละวาดอยู่โรงพยาบาลนี่

คุณไปทำอะไรกับหมอ มันเล่นแขน เนี่ยมาดู มาดูเลย พี่ พี่มาดูเนี่ย ผมโดนทำร้ายมา ผมมาแจ้งความ พี่
ดังแล้วทีนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็จำเป็นต้องกันคนที่คนนี้ออก
เราก็จำเป็นต้องต้องเอาควบคุมตัวมาที่โรงพักแต่เขาขัดขืนเขาดิ้นรน
เขาดิ้นการขัดขืนเนี่ยอาจจะพังไปแรงไปที่ที่ว่าอยู่อยู่อยู่ตรงท้ายรถเขาอะนะครับผม
แล้วก็อุปกรณ์การการระงับเหตุของเราก็มีอยู่ท้ายรถก็อาจจะไปกระแทกอะไรอย่างนี้
เขาทำให้เขาไม่พอใจเขาเลยเอาถีบหน้าผม ถีบโดนตรงกลางจมูกเลย อืมถีบโดนตรงไหนอะครับ
ห้องผู้ต้องขังเนี่ยยังตะโกนโวยวายอย่างเดียวแล้วบอกว่าเจ็บเจ็บ

ก็ญาติบอกว่าเดี๋ยวยินยอมชดใช้ค่าเสียหายทุกกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกัน
ตำรวจเนี่ยก็มีการตักเตือนพฤติกรรมเรื่องของเมาอารวาสแบบนี้ว่า